หนีไม่พ้นเรื่องของพรุ่งนี้ที่จะครบรอบสี่ปี
การที่คอสชเข้ามาควบคุมอำนาจการบริหารประเทศก็คือการทำรัฐประหารนั่นเองนะคะ

กลุ่มนี้กลุ่มคนเลือกตั้งเขาบอกว่าเขาเอาแน่
พรุ่งนี้แม้ว่าตำรวจบอกว่าไม่อยากให้เคลื่อน
จากธรรมศาสตร์มาที่ธรรมเนียบแต่เขาบอกว่าเขาเคลื่อนแน่
รังสิมันโรมประกาศชัดเจนพรุ่งนี้เจ็ดโมงตรง

คือเขาบอกว่าจากการที่เขาจะเคลื่อนแล้วก็ยืนยันเนี่ย
เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นการชุมนุมที่สันติ
เขาทำตามกรอบของกฎหมายเขาทำได้เขาจะเคลื่อนแน่นอน
สิทธิ์ตามกรอบของกฎหมายโดยเฉพาะรัฐธรรมนูลมีบทบัญญัติไว้

เอาล่ะแต่ว่าแม้ว่ากลุ่มคนอยากเลือกตั้งบอกว่าเอาแน่
แต่พลเอกประวิทย์ที่ดูแลเรื่องของความมั่นคงของประเทศบอกว่าเอาอยู่ค่ะ
ก็เตรียมกำลังเตรียมเรื่องของการดูแลความเรียบร้อยเนี่ย
คือเห็นบอกว่าตำรวจใช้ประมาณ สามถึงยี่สิบ กองร้อยเลยนะคะ
เรื่องนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมาพูดด้วย
แต่เอาล่ะเริ่มจากคนนี้ก่อนคุณผู้ชมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันเลยนะคะ
บอกว่าไม่อยากให้กลุ่มคนอยากเลือกตั้งเคลื่อนขบวนจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาที่ทำเนียบรัฐบาล
เพราะอะไรเพราะว่าการเคลื่อนขบวนแบบนี้มันผิดกฎหมาย
ที่สำคัญมีการแจ้งเตือนทางการข่าวว่า
ตามรายงานจะมีกลุ่มเสื้อแดงฮาร์ดคอร์เข้ามาแทรกแซงกลุ่มผู้ชุมนุม
ดังนั้นถ้าเกิดว่ากลุ่มคนอยากเลือกตั้งดึงดันที่จะเคลื่อนขบวนจากธรรมศาสตร์มาที่ทำเนียบรัฐบาล
ซึ่งพรุ่งนี้วันอังคารทุกวันอังคารก็จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล
ถ้าเกิดว่ายังดึงดันแล้วเกิดว่ามันเกิดเหตุบานปลาย
เกิดมีการประทะเรื่องนี้กลุ่มคนอยากเลือกตั้งต้องรับผิดชอบ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเขาว่าอย่างนี้นะคะฟังเสียงท่านหน่อยค่ะ
ก็ก็ถ้ามันการเดินแล้วก็ต้องรับผิด
ชอบ เพราะว่ามันผิดกฎหมาย ท่านมั่นใจว่าไม่ไม่ไม่มา ไม่แม่ไม่มาหรอกนะ
ท่านคะมันมีกระแสเชิญชวนใน เฟซบุ๊ก ของกลุ่มกปปสอะค่ะที่บอกว่าเป็นอีกฝากหนึ่งที่ไม่อยากให้มีการเลือกตั้ง ตรงนี้ทางทางการข่าวทหารได้รับทราบ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด

มายี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด จะออกมาได้ไหมคะ

เอ่อ ไม่ใช่เดินชุมนุม

ท่านค่ะเราได้ข่าวไปจริงใช่ไหมคะของที่จะมาเคลื่อนไหวที่นี่ ก็เขาส่ง
เชียลมีเดียคุณอ่านได้ว่า

อะไรผมล่ะโอ้โห แกนนำยังไม่รับลูกว่าจะสองกลุ่มอะค่ะ เกิดการปะทะกังวลจะเกิดการปะทะกันไหม ฮะ ก็มันไม่

ปะทะกันยังไงแล้ว ก็คือกลุ่มทั้งสองกลุ่มเนี่ยจะใช้
การเดียวกันห้ามเดิน ไม่เดินเหมือนกันไม่ได้ไม่เดินเหมือนกัน ดูเหมือนท่านมั่นใจนะว่าจะเอาอยู่ เอาอยู่แล้ว

เออท่านบอกว่าก็ผมเอาอยู่มาสี่ปีแล้วถ้าค.

ปีขออนุญาตย้อนความนิดนึง

ของการนัดชุมนุมของกปศด้วยวันที่

คนที่จะเกี่ยวข้องกับพรุ่งนี้นี่

ณีเรื่องของพรุ่งนี้เรื่องการที่กลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
จะมีการเคลื่อนขบวนท่านพูดเนี่ยจับใจความได้สามประเด็นหลัก
ประเด็นแรกคือส่งสารไปยังกลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่า
ไม่อยากให้เคลื่อนขบวนออกมาจากรั้วธรรมศาสตร์
ประเด็นที่สองเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเคลื่อนขบวนมาที่ทำเนียบรัฐบาล
จะถูกจับกลุ่มทันทีเพราะการเคลื่อนขบวนเข้าข่ายผิดพรบ.
ชุมนุมพื้นที่ในที่สาธารณะแม้ว่ากลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
อ้างว่าขออนุญาตตำรวจในพื้นที่แล้วก็ตาม
ที่สำคัญเป็นการขัดคำสั่งหัวหน้าคอสชฉบับที่ สามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วย
อีกประเด็นที่ท่านพูดก็คือเรื่องของการเตรียมพร้อมรับมือดูแลในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ท่านก็บอกว่ามีการเตรียมตำรวจจากหลายหน่วยงานประมาณ สามถึงยี่สิบ กองร้อย
เพื่อมาดูแลความเรียบร้อยในวันพรุ่งนี้
รถพยาบาลเตรียมรถควบคุมตัวผู้ต้องหา
ถ้าเกิดว่าแกนนำทำผิดซึ่งหน้าแน่นอน

แล้วก็มีการขออำนาจศาลออกหมายจับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูหน้างานด้วยเนี่ยนะคะ
บอกว่าจริงแล้วไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์บานปลาย
ไม่อยากให้เกิดการปะทะกัน
ไม่อยากให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
อีกหนึ่งประเด็นน่าสนใจคุณผู้ชม

จะมีแดงฮาร์ดคอร์ขนอาวุธหนักครบมือ
เข้ามาในการชุมนุมพรุ่งนี้ด้วยเพื่ออะไร
เพื่อมาสร้างสถานการณ์พรุ่งนี้คุณผู้ชม
เฝ้าหน้าจอไทยรัฐทีวีจับตาดูให้ดีนะคะ

เพราะว่าเราจะมีรายงานข่าวความคืบหน้าเรื่องนี้ตลอดนะคะ
ท่านบอกว่าจับตากลุ่มนี้เป็นพิเศษ
ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นคนละส่วนกัน
แต่ถามว่าทั้งสองกลุ่มมีความเชื่อมโยงกันไหม
ทางการข่าวก็มีความเชื่อมโยงกัน
ส่วนนี้คือบรรยากาศล่าสุดที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ที่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปตระเวนถ่ายเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชม
แน่นอนว่าก็มีการเตรียมกำลัง
เตรียมเรื่องของรั้วรอบขอบชิด
มีการนำรั้วเหล็กมาวางกั้นโดยรอบ
รวมถึงมาตรการเตรียมความพร้อมอะไรต่าง

โดยทั้งหมดคือตำรวจทั้งหมด
จะเข้าประจำจุดพรุ่งนี้หกโมงเช้า
เอาล่ะก็มีหลายจุดด้วยกันนะ
รอบธรรมเนียบรัฐบาลแล้วก็ภายในธรรมเนียบด้วย
ส่วนมาดูความเคลื่อนไหวทางกลุ่มคนอยากเลือกตั้งบ้าง
ล่าสุดนายรังสิมันโรมแก่นำกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง

ไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลในวันพรุ่งนี้
ชัดเลยค่ะเจ็ดโมงเช้าพรุ่งนี้เจอกัน
พร้อมเดินขบวนไปยังธรรมเนียบรัฐบาล

คือเรียกร้องให้รัฐบาลจัดการเลือกตั้งภายในปีนี้
ที่สำคัญต้องกำหนดวันเลือกตั้งที่ชัดเจน

ทางกลุ่มผู้ชุมนุมจะพิจารณายกระดับอีกครั้งหนึ่ง
โดยปัจจัยหลักก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์
แล้วก็ความจริงใจของรัฐบาลคอสชนั่นเองค่ะ
ค่ะจากการที่เราดูว่าทางการหรือว่าทางคสชนี่
เตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ไว้ควบคุมสถานการณ์ สามถึงยี่สิบ กองร้อย
แบบอุ้ยมองดูเยอะไปหรือเปล่า

สำหรับทางตำรวจแล้วก็คอสชคาดการณ์กันว่า
น่าจะมีผู้มาชุมนุมพรุ่งนี้ สองพัน คน